เป็นวิศวกรคนหนึ่งวิศวกรไฟฟ้า
แต่เขาบอกว่าวิญญาณของเขาเนี่ยชอบหลุดออกจากร่าง
เพราะฉะนั้นต้องถามคำถามนี้ก่อน เลยว่า มูขั้นเทพ
กายทิพย์เนี่ยเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า

คืออะไร กายทิพย์คือกายในของเรา
ก็เหมือนกับวิญญาณตรงนี้นะคุณหนุ่ม มนุษย์เราที่ ประกอบในความเป็นร่างกาย
ในความเป็นมนุษย์เนี่ยประกอบด้วย ขันธ์ห้า ซึ่งมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ

วิญญาณออกจากร่างคนเหล่านี้จะทำได้เมื่อปฏิบัติสมาธิจิต
จนถึงขั้นหนึ่งเช่นจตุยานหรือยานต่างเนี่ยนะ
สามารถถอดจิตออกมาพิจารณากายหรือไปในที่แห่งใดตามปรารถนา

เขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการที่จะมาออกในรายการของเรา

ตัวเองเป็นวิศวกรไฟฟ้า
แล้วก็เห็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก
ถึงขนาดว่าอยู่ดีมาซื้อคอนโด

อย่างที่ผมบอกกับ คุณหนุ่มกับ มดดำมาหลายครั้งนะครับผม

ถ้าบ้านไหนผีดุหรือมีวิญญาณอยู่แล้วโชคดีนะ
ถ้าเราเราเป็นคนที่แบบมีศีลมีธรรมแล้วก็เป็นคนมีสมาธินะ
อย่ากลัวเราก็อุทิศบุญให้เขาเราก็คุยกับเขา

อาจจะไม่ได้มียานสมาบัติหรือมีแบบกายทิพย์พิเศษอะไรเนี่ย

เราก็บอกด้วยเรารู้ว่าเขามี
คิดว่ามีนึกว่ามีสิ่งนั้นมี
คิดว่าเป็นสิ่งนั้นเป็น
เพราะฉะนั้นไอ้การอย่างนี้แสดงว่าตัวเขาเนี่ยสื่อสารกับวิญญาณได้
แต่ทีนี้ประเด็นมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับว่า

เขาไม่สามารถถอดกายทิพย์ของออกเองได้

เขานอนหลับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเขาหลุดไปเองหรือว่าเขา

แต่ไม่สามารถกำหนดได้ว่าวันนี้ฉันจะนั่งเพื่อถอดไม่ได้

มันมีวิธีไหนที่เขาต้องไปเรียนหรือต้องไปศึกษาเพิ่มอะไรไหมครับ
เขาต้องไปปฏิบัติสมาธิ
หรือปฏิบัติในเรื่องของสมถะภาวนา
สมรรถะภาวนาก็คือการปฏิบัติสมาธิแบบกำหนด

แต่ในกรณีของคนที่ถอดจิตออกไป
โดยที่อาจจะไม่ได้เคยเรียนขั้นสูง

คือแหมพูดไปมันก็เหมือนกับเข้าตัวนะ

ร้อยวันของเขาอาจจะแค่ชั่วโมงเดียว

คนก็จะอยากไปรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้

ยังไม่ครบว่าในการปฏิ

สมรรถะภาวนา
คือกำหนดเพื่อให้เกิดเป็นฤทธิ์

เช่นฤษีฝึกชาญปฏิบัติ

เห็นผู้หญิงอาบน้ำแก้ผ้า

แต่อีกทางหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงคือ

คือการพิจารณาในความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาหนอ

แล้วมันวางจิตจากความยึดเหนียวในสิ่งใด

เมื่อเร็วนี้ผมได้มีการทำรายการแล้วก็มีการพูดถึงพระรูปหนึ่ง

ปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ยมีคนไปเห็นว่าท่านไปบินทบาทอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
เขาก็โทรมาบอกอ้าวทำไมหลวงปู่มามาบินทบาทที่นี่
อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเขาก็เลยวิ่งยังอยู่ยังอยู่ที่กุฏิอยู่เลย

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงผมยืนยันมีอยู่จริงแน่นอน
แล้วตัวเราแต่ละบุคคลเนี่ยก็มีฤทธิ์บางอย่าง
คุณหนุ่มมดดำก็อาจจะเคยผมเคย

เราหลับตาแล้วพอลืมตาปุ๊บเนี่ย
มันกลายไปเหยียบคันเร่งมันพุ่งปื๊ดไปข้างหน้า

เพื่อไปอีกเลนหนึ่งที่ออกออกซ้าย

มันไม่พ้นแต่มันทะลุท้ายรถกระบะคันหน้าแบบผ่านวืบ
อย่างนี้เลยมันเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยไม่ใช่ครั้งเดียว
เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงแต่เราไม่ยึดว่าเป็นฤทธิ์ของเรา
แต่รู้เลยว่าเออที่คนอื่นเขาเล่า
ผู้ที่จะเชื่อในเรื่องต่างก็ต่อเมื่อตัวเองเจอเองนั่นแหละ
เราได้เชื่อว่าจริงเรื่องนี้มันจริง
ต้องเจอเองมันจะเหมือนกับการเวลาหยุดไปช่วงหนึ่งเนาะ

โอเคนะครับก็นี่ถือว่าเป็นบทสรุปนะฮะของในมุมของ อาจารย์ลักษณ์ของเรานะครับ
ซึ่งก็บอกว่าเรื่องการถอดจิตกายทิพย์กายละเอียดกายหยาบเนี่ยมีอยู่จริง